ไม่มานั่งสอนกอไก่ฮอนคู่กันแล้ว
เรารวบรวมมาเป็นคอนเทนต์สนุกสนานให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลย
เริ่มกันที่คู่แรกค่ะคุณแม่หนูเล็กกับน้องวิน

ค่ะ เวลาเขาสปีกภาษาใต้กันนี่นะคุณคะ
ไฟแลบค่ะคนติดตามเนี่ย
ของแม่หนูเล็กเป็นล้านคนคุณผู้ชมแล้วคอนเทนต์ของบ้านนี้คือเขาจะมาในแนวความฮาแบบช่างพูดช่างคุย
คือแม่หนูเล็กเนี่ยเขาเป็นคนพูดเก่งไงแล้วเจอน้องวินน้องวินนี่เขาเรียนอินเตอร์
จะมีไทยคำอังกฤษคำงงพูดภาษาใต้งงแต่คุณแม่จึงต้องอึ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ตนา มากินข้าวรัตนา ไม่เอา ว่ายังไง รัตนา บอกว่ามากินข้าวไง บอกว่ามากินข้าวไง ข้าวอะไม่กินอะ เป็นไงอะรัตนาเออ น่ารักดีนะคุณผู้ชมนะสำหรับแม่ลูกบ้านนี้ค่ะ ว่ายังไง
ใช่แล้วค่ะต่อกันเลยนะคะกับคุณแม่ชมพู่ก่อนบ่ายค่ะกับน้องทาราค่ะ
นอกจากมีคอนเทนต์แบบฉายเดี่ยวสวยแซ่บแล้วเนี่ย
พักหลังค่ะก็คือเอาลูกชายมาร่วมแจมด้วยไปเลย
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะ
บางทีค่ะก็มีเท้าแถมมาด้วยเอายังไงล่ะแม่

ก็ต้องรับส่งให้มันเข้าจังหวะแบบโบ๊ะบะนะ
แม่ลูกคู่นี้บอกเลยว่าจังหวะมันได้ขนาดไหน

เฮ้ยจังหวะมันได้จริง

พ่อกินอะไรพ่อกินเบียร์ เออนะลูกไม้หล่น
ซึ่งมีผู้ติดตามสองล้านกว่าคนคุณพระ
แฟนคลับเนี่ยชมเปราะเลยนะคะว่า
ลูกไม้หล่นใต้ต้นของพ่อกล้องแม่เบลเลย
เพราะน้องไข่เจียวเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมาก
แถมยังกล้าแสดงออกด้วยเดี๋ยวให้ดูคลิปกันหน่อยจ้ะ
ส้มโอมากยมมากมีนอกจากนี้ก็มากกอกมาก เออเอ็นดู กะเพราไหมล่ะอยู่หน้าจอแต่แบบนิ่งๆนะ น่า ใช่ keep look อยู่นะ character ชัดเจนลูกๆบ้านนี้น่ารักทุกคนนะคุณผู้ชม